เปลี่ยนอารมณ์จากข่าวนั้นข่าวนั้นนี่ก็แบบน้ำตารื้นเลยนะคะ
ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุผู้ชายคนนี้
แล้วไม่ใช่คนไทยนะคลั่งที่ว่าเนี่ยเขาเป็นต่างชาติ
จุดไฟเผาบ้านเอามีดมาจี้คอตัวเอง

โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้เขาร้องแบบโวยวายแล้วหลังจากนั้นเมียเขาก็พุ่งเข้ามาเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น

ใช่ค่ะแล้วดูสิตำรวจต้องใช้กี่นาย

ภรรยาเขาเข้าไปคือเขาก็ไปถามแหละว่าแบบว่าเออทำทำไมเนี่ย

เมียก็กลัวจะไปทำร้ายผัวเขานะ
ใช่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ซึ่งตำรวจสพบังละมุงกับตมจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะ
เขาเอาหมายสารจังหวัดพัทยาไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายโทมัสเรสอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนเมียเขาเนี่ยคือนางสาวจูเลียโปเปียวบามค่ะ
อายุสามสิบห้าปีทั้งสองคนเนี่ยเป็นชาวเยอรมัน
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมโดนตำรวจจับแบบนี้
สองคนเนี่ยเขาถือว่าเป็นบุคคลต่างด้าวนะ
เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็อยู่ overstay ค่ะคุณผู้ชม

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ตำบลหนองปลาไหล
อำเภอบังละมุงที่ชนบุรีค่ะ

บ้านนี้สรุปเขาซื้อเขาเช่าหรือยังไง

ตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวนายโทมัสคนนี้
เขาคุ้มคลั่งเขาเอามีดมาจี้คอตัวเอง

แค่แสดงหมายจับเอง
แค่แสดงให้เขารู้ว่าเขาถูกจับนะ

ห้ามเข้ามานี่ตอนปีนขึ้นไปแล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจทำงานลำบากเหลือเกิน
เพราะว่านอกจากคนที่คลั่งแล้ว

คลั่งขึ้นไปนู่นนั่งอยู่บนหลังคาแบบนี้

ตำรวจก็เลยเหมือนกับสื่อสารกับภรรยา

สุดท้ายน่ะตำรวจก็ออกอุบาย
ให้ฝ่ายภรรยากลับเข้าไปในบ้าน
แล้วให้ฝ่ายสามีเนี่ยนะ

ที่นายโทมัสสามีกำลังจะเปิดประตูนี่แหละ

ชาร์จจับกลุ่มตัวแบบนี้เลยค่ะ

นางสาวจูเลียก็พยายามเข้าไปทำร้าย

ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวไปที่สพบังละมุง

ทำไมจู่ตำรวจถึงมาจับแบบนี้
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากที่ชาวบ้าน

แล้วไปแจ้งความกับตำรวจว่า

ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ดูสิหมามันวิ่งแบบนี้

เดี๋ยวดูนะตอนที่รถขับผ่าน

ขนาดเป็นรถเก่งนะนี่นี่จังหวะเนี้ยเนี่ยโอ้โห
ขนาดเป็นรถนะถ้าคนลงมาเนี่ยไม่ถูกกัด
แล้วถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลขี่จักรยานผ่าน

นี่แหละคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาไปร้อง

มาซื้อไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว
เป็นชาวต่างชาติแล้วคุณซื้อบ้านได้เหรอหรือยังไง

ก็เป็นที่มาของการเข้าไปจับกลุ่มนะครับ

ถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมคงขี่หนีไม่ทัน